สวัสดีค่ะ

สวัสดีครับ

เมื่อวานนี้เราได้บอกไปแล้วหกราศีแรก
คุณสามารถย้อนดูได้ว่าทั้งหกราศีของคุณเป็นยังไง

เมษเลยเมษพฤกษบ

นี่แต่ถ้าใครไม่ทันหนังสือเล่มนี้จะบอกได้

ตุลาคมถึงสิบห้าพฤศจิกายน ตุลที่ของคุณ
ไปหน่อยเมื่อปีที่แล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ราศีตุล

ชาวราศีตุลเจอหลายเรื่อง

คือราศีตุลเนี่ยเป็นราศีที่มียกเว้นเพราะว่าราหูทับเสาทับเนี่ยมันได้ตำแหน่งทั้งคู่
เช่น งานดีความรักเสียความรักเสียงานดีคือมันไม่ใช่ว่ามันจะเสียไปทุกเรื่อง
แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ชาวราศีตุลนั้นมีความสุข
มันจะเป็นสองสามปีที่ชาวราศีตุลเหมือนผ่านศึกสงคราม
แล้วทำให้สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือได้ประสบการณ์ชีวิตเยอะมากเลย
ได้ประสบการณ์ได้ความรอบรู้และมีความเก่าหรือมีการตกผลึกในชีวิตที่ดีมากในสองสามปีที่ผ่านมา

เรื่องราวของความรักเนี่ยคนเกิดราศีตุลในปีที่ผ่านมาถ้ามันไม่ใช่
มันอยู่อยู่ก็ก็จากกันแบบไม่มีเหตุผลอยู่อยู่ก็แบบ
มันเฉยไปเลยไง ใช่ เฉยไปเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคนดูเยอะเยอะ เออใช่ แฟนๆเยอะ แยะ เคย เคย เคยดูมิวสิกเรื่องเราสามคนไหม

หนึ่งเธอคนหนึ่ง โอ้ อิทธิ

น้ำในตา อ๋อพี่หนุ่มเล่นอ๋อตกใจนึกว่าพี่หนุ่มเล่นด้วยอะไรยังไงต่อคะอาจารย์
เมื่อปีที่แล้วคือมันจะเริ่มดีขึ้นหรืออะไรบ้างไหม
เริ่มดีขึ้นตั้งแต่ประมาณเดือนกรกฎาสิงหา
เพราะดาวพฤษฎีเนี่ยก็ยกมาหนุนดวงชะตาคือมันจะดีเรื่องงานนะ

เช่นความรักหุ้นส่วนอะไรที่มันมันทุกข์แหละมันจะจบ
มันถึงจุด จุด จุด เรียกจุด deadline อืม อืมอืม
แล้วปีสองพันร้อยหกสิบเลยนะเป็นปีแห่งความรุ่งโรด
หมดหนี้หมดสิน ว้ายหล่อนก็เป็น
ก่อร่างสร้างตัวเกิดความมั่นคงประสบความสำเร็จ
และเจอรักใหม่ฟันทง ฟันทง
เจอรักใหม่ด้วยปีหกสิบนี่เจอรักใหม่เหรอฮะ ใช่

ยอดสุดยอดสุดยอดสุขภาพร่างกาย
แข็งแรงดีขึ้นที่ผ่านมาก็จะเป็นแบบบางทีเวียนหัวเวียนหน้าเป็นโรคแบบไม่มีเหตุผล

ถูกต้องมันจะเป็นปีที่ดีคืออย่างนี้นะ
จังหวะแรกมันจะเห็นชัดเลยมันจะได้รับภารกิจใหม่หลังวันที่สิบห้ามกราคม
สิบห้ามกราจนถึงวันที่สิบห้ามีนาคมจะมีเรื่องใหม่ๆเข้ามาในชีวิตอย่างคาดไม่ถึงนึกไม่ถึง
แล้วมันก็จะเป็นตัวบอกต่อไปว่าหลังวันที่หกกันยายนก็จะเกิดสิ่งดีอีก

กุศลก็คืออยากไปทำบุญที่ไหนก็ไปแต่ควรจะพาพ่อแม่ไปทำบุญด้วย
พ่อแม่คนที่รักเพื่อนที่รักพาไปทำบุญด้วย
มันจะเป็นบุญญาสามัคคีแล้วปีนี้ควรหาโอกาสทำบุญกระถิ่น
จะเป็นกระถิ่นใกล้บ้านกระถิ่นที่วัดที่มีศรัทธากระถิ่นไหนก็ไปทำ
แต่ถ้าเกิดให้ผมแนะนำก็คือ ควรจะไปภาคใต้ที่วัดบรมธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราช ครับ
ควรจะไปวัดสาลอยที่ยะโมได้สร้างไว้ที่จังหวัดนครราชศรีมา
ไปทำบุญที่นั่นเขามีเรื่องของการทำบุญต่างและดี
เพราะฉะนั้นราศีตุลการเงินก็จะดีด้วยใช่ไหมฮะ

เอางี้นะราศีตุลเนี่ย พอเลยวันที่ หก กันยายนไป สอง ปีนะ
ใครไม่รวยก็จะรวย แต่ถ้าพ้นวันที่ หก กันยายนไป สอง ปี ถ้ามันหาโอกาสรวยไม่ได้นะ คราวนี้ก็ยากแล้ว ฮะ

หนุ่มว่าเทพองค์ไหนที่เสริมความรวยชัดเจนที่สุด

เพราะพระราหูยังเดชอำนาจพญานาคคือสมบัติพญานาคาราช

เพราะพญานาคฤทธิ์ของท่านข้อเดียวเลยคือสมบัติ
จำไว้เลยนะใครบูชาพญานาคคนนับมักรวยเออเออไม่ต้องแล้วพอแล้วเอออย่าไปขายเยอะเดี๋ยว

ทับดวงชะตาราศีคนเกิดราศีพิจิกเนี่ยเหมือนกับอยู่ในห้วงวังวนแห่งทุกข์ ถูกกดอุ้ย ตายแล้วอืม
โชว์โชว์หน่อยท่าน

แต่วันที่ สิบห้า เมษาถึง สิบห้า สิงหาคม
ดาวเสาจะพ้นแต่กลับมาหาใหม่หลังจากสิบห้าสิงหา

หนึ่งธันวาคมพ้นแน่แท้
แล้วจะเจอแบบนี้ใหม่อีก สามสิบ ปีข้างหน้า โอเคคือถ้าผ่านปีนี้ไป

ที่มีข่าวเคราะห์เหมือนกับราศีกันที่หลายปีที่ผ่านมาโดนตอนนี้ดี
ราศีพิจิกปีนี้กำลังจะหมดเคราะห์
แล้วปีสองร้อยหกสิบเอ็ดดีไปเลยยาว

เยี่ยม โอเคอย่างนี้คือต้องเสริมต้องอะไรไหมฮะ

ดาวเสาเนี่ยคือของเก่า ครับ เพราะฉะนั้นบ้านที่ทำให้พ่อแม่
พ่อแม่มีปัญหาในเรื่องบ้านที่อยู่เนี่ยอะไรที่มันเก่าๆในบ้านก็รีบไปซ่อมให้พ่อแม่ซะนะ หรือว่าไอ้สถูปเจดีย์ของพ่อแม่ที่เราเกิดมาบรรจุอัฐิว่าพ่อแม่ที่ ครับ

ก็ไปบำรุงไปสร้างซะ ครับ

ไปฮะผ่านไป ราศีธนู เนี่ยนะอันต่อไป
หรือเอาอีกสักต่อเลยนะฮะราศีธ

เกิด สิบหก ธันวาคมถึง สิบห้า มกราคม ครับ

เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิต

ดาวเสาทัพดวงชะตาไม่ดีแต่เป็นข้อยกเว้น

มาทับชะตา มันจะทับงี้นะ รอบแรก สิบห้า มีนา สิบห้า มีสิบห้า เมษาถึง สิบห้า สิงหา
รอบสองหนึ่งธันวาคมเป็นต้นไป แล้วทับไปสองปีครึ่ง อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นดาวเสาทัพนะราศีธนูเป็นข้อยกเว้น
เพราะราศีธนูเนี่ยนะเป็นราศีที่เป็นราศีมนุษย์
ราศีมนุษย์มีห้าราศี มิถุนคนคู่เป็นมนุษย์
กันหญิงพรหมจันทร์เป็นมนุษย์ตุลคนถือตาชั่งธนูคนกงคณนู
และกลุ่มคนแบกว่าน้ำห้าราศีนี้คือรา

เป็นปูเมฆเป็นแพ้ใช่ไหมพฤศพเป็นโคเห็นไหม
เป็นอะไร สิง สิง โตเห็นไหม
เพราะฉะนั้นไอ้ราศีที่เป็นมนุษย์ถ้าดาวดาวใดมาทับราศี
มันจะส่งผลเรียกว่าเป็นเอกะนรเกณฑ์จะดี
แต่ดาวเสามาทับแปลว่ามันจะมั่นคง
แต่ดาวเสาคือโทษทุกข์มันคือความเหนื่อยภาระ

เพราะฉะนั้นไอ้ที่ตอนนี้ไอ้สิ่งที่แกก่อร่างสร้างมันจะเหนื่อยมาก
แต่มันจะมันจะติดเลยมันจะเริ่มติดติดเป็นความมั่นคงเข้าใจยัง
คือมันโครงการหมู่บ้านที่ถ้าทำนะใครเกิดธนูนะ
ลงทุนไปประมาณสองร้อยล้านใช้เวลาสองปีเหนื่อย
ขายได้พันล้านได้กำไรแปดร้อยล้านก็จะไหม มัน อ๋อเหรอ
เป็นเวลาที่เป็นเวลาที่ต้องก่อร่างสร้างตัวเป็นเวลาที่

ต้องสองปีต้องอดทน มัน ไม่ใช่สองปีแบบไม่มีอนาคต อืมต้องให้ เวลา

จะป่วยเจ็บเรื่องโรคกรรมเก่าบางประการ
กระดูกฟันระบบภายในเรื่องของไขมันพอกตับ
เรื่องของเกี่ยวข้องกับโรคเรื้อรังมันจะเป็นโรคเรื้อรัง
สุขภาพไม่ค่อยดีถ้าเป็นสุขภาพ อ๋อความรัก ความรัก เพราะฉะนั้น ความรักล่ะ
ครอง ล่มได้ มีสิทธิ์ล่มได้ แต่ถ้าเกิดยังไม่มีครอบ อืมเสริมยังไง
ครัว อย่าคิดมีใคร อย่าคิดมีใครในสองปีนี้ เพราะมันจะมีคนที่มีลักษณะต่อไปนี้คือ

คือแรกดีหมดแต่อยู่ไปแล้วมันน่ากลัวมาก

คือคนเกิดราศีธนูเนี่ยต้องเปิดตำราเลย

ควรหาพระรอดหลวงฮาริพุนชัยมาติดตัวประจำตน

เป็นปีที่พระธาตุเจ้าฮริพุนชัยเป็นพระธาตุประจำปีรากาปีรากา
จะแสดงผลไม่ว่าจะปีไหนถ้ามีเคราะห์

แล้วดาวเสาทับโคจรจะทับราศี
ควรจะสักการะพระราหูเพราะพระราหูเป็นคู่มิตร

แต่ถ้าเกิดทั้งคู่อยู่ด้วยกันให้โชค
เมื่อราศีธนูจะถูกสาทัพก็ไปไหว้พระราหู

ภาคอีสานก็วัดสาลอยภาคใต้ก็วัดนางพญา
โอเคนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้านะครับ
ราศีมังกรแล้วก็ ราศีกุม

สนับ

จนถึงราศีมังกร
ราศีมังกรคือท่านที่เกิดในวันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่

เป็นยังไงบ้างคะ คนเกิดราศีมังกร

พื้นฐานดวงชะตาเนี่ยเป็นคนที่นิสัยไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเขาเรียกเป็น
คนนิสัยสันดานคงที่ตลอดกาลเป็นคนที่ไม่เปลี่ยนแปลงใดๆแล้วเมื่อประมาณในสองปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีมังกรมีสภาวะเบื่อเซ็งหมดแรงหมดกำลังใจอยากหยุดนิ่ง มีสภาพเบื่อเซ็ง อืม อืม แล้วปีนี้ล่ะฮะ อืม ปีนี้เป็นปีที่ยังคงสภาพเบื่อเซ็ง
เหมือนเดิมแต่แต่จะมีบริวาร
มาช่วยบริหารจัดการในส่วนที่เบื่อเซ็ง
ให้งานเดินหน้าได้ดีขึ้น

เมื่อปีที่แล้วราศีมังกรเจอเรื่องอะไรมาบ้างอาจารย์
หนึ่ง สูญเสียญาติผู้ใหญ่
สองสูญเสียเงินทอง
อย่างไม่มีเหตุผลด้วยนะถูกโกงถูกเอาเปรียบ
ถูกแบบหลอกลวงจากคนที่เราไปไว้ใจ

แต่ว่าปีนี้คือดีขึ้นเรื่อยก็มีคนมาช่วย
โสดจะมีครอบครัวจะมีคนเข้ามา มาแบบมาหื่นใส่เลย

ก็คุณแม่ก็แจ้งวันเกิดใหม่ โอ้ยแจ้งวันเกิดใหม่ด้วย

แล้วมันเบื่อมันเซ็งมันเริ่มชักหน้าไม่ถึงหลัง

เหมือนเดิมแล้วมันมีโอกาสจะดีขึ้นบ้างไหม

ไอ้สภาพเป็นการเบื่อเซ็งเนี่ย
คือสภาพความเบื่อเซ็งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีคล้ายๆเดิม

มันจะเห็นความจริงว่าเวลาของเขาน้อยมากขึ้นน้อยลงเรื่อย
เขาจะเริ่มเอาเวลาที่เบื่อเซ็งไปบริหารจัดการให้คนดำเนินการ

หาคนมาทำเขามีความรู้ประสบการณ์มาก

จึงส่งไม้ต่อให้กับคนหลายคนทำงาน

นึกภาพออกไหม คนอายุเจ็ดสิบแปดสิบอยู่ๆมีหลานออกมาเป็นไง

นั่นแหละสภาพที่จะเป็น งั้นพี่มดดำก็มีหลานสิ

สุขภาพร่างกายของคนเกิดราศีมังกร
คือคนเกิดราศีมังกรเนี่ยถูกราหูเล็งเนี่ย
จะมีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจหลอดเลือดหลอดลม
คือจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบโครงสร้างหลักของร่างกาย
ที่ไม่ใช่กระดูกแล้วฟันมันจะเป็นเรื่องระบบเลือดตับไต หัวใจ
อย่างเงี้ยนะก็ตรวจร่างกายไม่เห็นยากเลย

แล้วต้องเสริมยังไงไปวัดไหนอะไรยังไงดีฮะ

แล้วคนเกิดราศีมังกรนะเป็นคนชอบเป็นคนที่ต้องรู้รากนะ
ราศีมังกรมีเทพประจำตัวคือดาวเสาคือคือพญานาค อ๋อ

ไว้บูชาประจำบ้านประจำตัวประจำตน

ป่านนี้แทบจะไม่เหลือแล้วพี่หนุ่ม ต้องไปที่ไหนคะอาจารย์นี่ถามเผื่อ
ต้องไปไว้ที่ไหนเผื่อบางคนที่ยังไม่รู้

เจ็ดยอด จะมีสระมุจรินจะมีสระมุจรินมีสระมุจรินและมีพระเสานาคปรกอยู่ที่ริมสระ อ๋อ
มีรูปภาพประกอบไหมมีพระเสานั่งปกอยู่นั่นอะไปเขากำลังบูรณสาราที่นั่นขลังมาก
วันที่อาจารย์ไปนะฝนตกถล่มฟ้าถล่มขนาดไปปุ๊บนะไปตั้งจิตอธิษฐานปุ๊บฝนถล่มเลย โอ้ย
และถ้าภาคกลางก็ไปที่วัดแคจังหวัดสุพรรณบุรี วัดเนี้ยมีขัวตะคงเป็นเป็นอาจารย์ของขุนแผน
ไปร่วมบุญสร้างหอสวดมนต์ ลายรถน้ำเฉลิมพระเกียรติสองวัดเนี่ย
ราศีกุม ราศีกุม ราศีนี้เป็นราศีที่มี

ราศีกุมมีความเกี่ยวข้องกับคนวงการบันเทิงและนักการเมือง

ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเป็นปีแห่งการดับของการบันเทิง

แล้วมันก็มีปรากฏการณ์เป็นความจริง

ที่เกี่ยวข้องกับวงการมันมันดับไปหมดเลย แต่ปีสองพันร้อยหกสิบเนี่ยจะเป็นปี อันไหนที่อยู่ได้ก็อยู่
ที่วงการบันเทิงค่อยพลิกฟื้นราศี
กุมค่อยๆพลิกฟื้นดวงชะตา หลังจากสี่สิงหาดวงชะตาเปิด อีกตั้งครึ่งปี แน่นอนเลยใช่ไหม นานจังเลยอะ ใช่ เลย เปิดแน่

ใครที่ไม่ใช่ตัวจริง คนเกิดราศีก็ดาวพฤหัสบดีเป็นมรณะอยู่เกือบครึ่งปี
พอเลยวันที่หกกันยายนดวงชะตาถึงได้พลิกฟื้นขึ้นมา
เลยสี่สิงหาคมดาวประจำตัวโคจรยกย้ายไปมุมอลิแปลว่าเริ่มกันใหม่
แปลว่าทีวีดิจิตอลคนที่ทำเรื่องธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของไฮเทคเทคโนโลยี
ชาวราศีกุมที่เป็นดารานักแสดงหรือคนทั่วไปเนี่ย

งานมืดเทาเนี่ยนะมันจะเหนื่อยไปจนถึงสี่สิงหาหลังจากนั้นจึงเริ่มต้นกันใหม่
ถ้าใครอยู่ทนไม่ได้ถึงสี่สิงหามันก็จบ
แล้วคนที่เกิดราศีกุมแล้วอาชีพทั่วไปล่ะ
อาชีพทั่วไปก็เหมือนกันเป็นสภาวะที่เบื่อเบื่อเซ็งไม่มีแรงไม่มีกำลังใจ
พอพ้นจากสี่สิงหามันจะมีเริ่มมีกำลัง
มันต้องนึกไงต้องนึก
เยอะมีหลายราศีจันนึกแป๊บนึง

ไปหลงเขา ไปหลงเพราะว่าดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนคู่

หรือเป็นคนที่บ้าตันหาจนหมดแรง

แล้วปีใหม่นี้จะดีขึ้นไหมความรัก
ยังไม่ดีจนกว่าจะพ้นวันที่สี่สิงหา

ก่อน ต้องอดทนไปอยู่นะสุขภาพร่างกาย
มันก็ป่วยใจสภาพป่วยใจเป็นหลัก

แล้วก็มีผลต่อเรื่องอื่นไปหมดเลยรวนไปหมด การเงินล่ะ
สภาพการเงินดาวการเงินเป็นมรณะมาตั้งแต่กลางปี
จนถึงหกกันยายนปีสองพันหกสิบแปลว่ามีแต่รายจ่าย

อดทนหน่อยอดทนหน่อยสิงหาไปก็ดีแล้ว มิถุนก็ต้องอดทนเหมือนกันถูกไหมฮะ

นั่นอยู่ตูนอะไรอย่างเงี้ย โอเคตุนดีใช่ไหมฮะ

ลัคนาตุลแต่ว่า อ่ากรกฎ อาทิตย์อยู่กรกฎ ดีดี ดีมาก ดีเลย
ดี คู่ดี ดีดีอืมหนูก็ไปเลือกของหนูเป็นราศีตุล เอาเอาอีก ผัดไทยดีดี
ของหนูสิงแล้วก็ลักษณะราศีกันโอเคเนอะ
ดีมาก แสดงว่ามดดำจะมีการก่อร่างสร้างตัว ลัคนาราศีธนู
ใช่ อะโอเคนะดีดี อีกหนึ่งราศีอีกหนึ่งราศี ช่วงหน้า ราศีมีน มีนนะฮะ
แล้วก็จะมีการพูดถึงวงการบันเทิงสักนิดหนึ่ง

ค่ะ
สนุนโดย All New Innova Crysta.
เอาละค่ะยังเหลืออีกหนึ่งราศีเนาะ
ราศีสุดท้ายราศีมีน

ราศีมีนวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่คะอาจารย์

เอ้ยสิบสี่มีนาคมถึงสิบสองเมษายนใช่ อืม เมื่อปีที่ แล้ว อืม เป็นยังไงบ้างคะราศีมีน ปีที่แล้วนะฮะ ยังไงครับ

แบ่งเป็นสองช่วง ช่วงแรกตั้งแต่ต้นปี เออ
จนถึงวันที่สิบหกกรกฎาคม
เบื่อเซ็งถูกเกลียดจากคนเคยรัก

คนเคยไว้ใจคนเคยมีความเมตตาให้

หนักหนานะ โอ้เรื่องนี้ชัดเลย

พระที่เคยถูกรักถูกเมตตาก็ถูกลืม
ถูกเกียรติเข้าใกล้ไม่ได้

เหมือนหมดเสน่ห์เหมือนตัวเองหมดความสำคัญ
แต่พอพ้น สิบเจ็ด กรกฎาคมกลับมาเป็นสภาพเดิม อ๋อทนหน่อย สิบเจ็ด กรกฎาคม
๑๗กลกฎาร้ามที่ผ่านมานะ
แล้วก็ดีมาจนถึงจะดีจนถึงประมาณกลางปี
แล้วเพราะว่ามันดีมากไงมันเลยทำให้หลง
ถ้าเกิดหลงไปคิดไปตัดสินใจไปทำอะไรที่แบบมันแบบหลงลืมตัวเองอะ
มันก็จะทำให้ผิดพลาดหลังจากกลางปีไปแล้ว
นั่นคือที่ผ่านมาเมื่อปีแล้วในช่วงครึ่งปีหลัง
หลังเห็นก็บอกครึ่งปีหลังเมื่อปีที่แล้วเป็นไง
ก็ครึ่งปีหลังเป็นครึ่งปีดีขึ้นมากไง
มีสภาพที่โชคดีตั้งแต่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ปีที่ผ่านมา
จนถึงปีสองพันหกสิบกลางปี อ๋อก็คือยังจะดีอีกยาวเลย
ใช่ดีจนถึงกลางปีสองร้อยหกสิบจนถึงวันที่หกกันยายน
ความรักความรัก ปีนี้เขาก็จะดีขึ้นไง
ความรักนะถ้าใครเป็นโสดก็จะมีคนเข้ามา
ตั้งแต่กลางปีที่แล้วจนถึงกลางปีหกสิบนี้
แล้วหลังจากกลางปีเขาไม่ดีกันแล้วเหรอ?
มันเป็นสภาวะที่มันดีจนหลง

คุณเจาะอะไรตั้งหนาเนี่ย เหรอ อีบ้าแล้วที่เวลาราศี
ดาราที่จำได้น่าจะเป็นยาย่า ยาย่า
สุขภาพร่างกายเป็นไงฮะ
คือมันจะมีอาการโรคหนึ่งที่หาสาเหตุไม่เจอและเป็นอยู่ระยะเวลาสั้น
ตั้งแต่ประมาณวันที่ หก กันยายน ปี สองพันหกสิบ เป็นต้นไปหนึ่ง

อย่างนี้เลยรู้เลยเพราะดาวพระศรีเป็นมรณะ

เมื่อเขาไปตรวจกับหมอหมอจะวินิจฉัยผิดพลาด

ถ้าเกิดใครเกิดราศีมีนถูกทักว่าให้ผ่าตัด
หมอตรวจไล่ผ่าตัดไปตรวจซ้ำสองสามโรงพยาบาล
ไปตรวจซ้ำ อาจจะไม่ใช่ใช่ อาจจะไม่ใช่ อืมโอเคโอเคนะ อันนี้ครบไปแล้ว

ราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่เกี่ยวข้องกับ น้ำ นั่นเห็นไหมรู้กรกฎน้ำมีน้ำ น้ำ อืม

เออถ้าจะไปก็ดีนะว่าเจ้าอามเนี่ยไปเรื่อยๆเพราะวัดที่พระเจ้าตากสร้างนะ
เพราะอาจารย์ไปช่วยเขาอยู่รู้ไหมเข้าใจไหมเออ แซว จัง อาจารย์ ไปช่วยก็ไปช่วยกับอาจารย์ด้วยได้เออเอา พญานาคด้วย ครบสิบสองราศีเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ทีนี้มาดูอีกหนึ่งอันคือดวงของวงการบันเทิงเป็นยังไงบ้างคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปีนี้เนี่ย ไปกับ อืม คือคนวงการบันเทิงเนี่ยเหนื่อยนะเหนื่อยมาก เพราะมันเป็นปีที่ต่อจากปีที่ แล้ว อืม ต่อสู้

สู้ห้ามหันคืองี้วงการบันเทิงวิเคราะห์จากราหูราหูตอนนี้มีสภาพเป็นประแปลว่าปูปูปะปะ ตั้งแต่วันที่สิบหก มีนาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าจนถึงวันที่ สี่สิงหาคมของปีสองพันห้าร้อยหก อืม
มันเป็นช่วงที่ราหูปีครึ่งที่มีสภาวะอ่อนแอ ดารานักการเมืองหมดชีวิตหมดอารมณ์หมดจิตวิญญาณ
มันเป็นสภาวะที่เออกระเลิกอะไรไม่ได้ ไม่ได้ทายตามเหตุการณ์บ้านเมืองแต่ทายตามดวงดาว
พอผ่านพ้นวันที่สี่สิงหาคมลาหู
ก็โคจรเป็นจุลจักรก็จะมีความคึกคัก
เพราะฉะนั้นวงการบันเทิงจะคึกคักอีกครั้ง

ถ้าเกิดว่าชมแล้วเนี่ยยังฟังรายละเอียดไม่ได้นะครับ

ลุ้นมีการเลือกตั้งไหมหรืออะไรอย่างนี้ ปีนี้จะมีอะไรเปลี่ยน

มาถามกันเลยดีไหม ไม่งั้นไม่เอาเรื่องนี้หมายถึงจะมีอะไรแบบเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีเหตุการณ์อะไร
อีกสามดวงเหมือนปีที่แล้วเลยนะ วันที่แล้วแล้วย้ายย้ายแปลกๆนะ
คือย้ายเดินหน้าถอยหลังแบบแปลกๆอะเข้าใจไหม
คือดาวเสาก็จะย้ายในวันที่ครั้งแรกเลยคือวันที่สิบห้ามีนาคม

จะ ไหน อาจารย์เขาเข้าใจของเขา สิบห้า นี่สิบห้าสิงหา สิบห้า

ไม่ใช่เป็นอย่างนี้นะดาวใหญ่เนี่ยย้ายสามดวงเอาเอาเอาชัดๆเลยว่าหนึ่งดาวพฤหัสบดีจะยกย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลสองจังหวะ
จังหวะที่หนึ่งก็คือวันที่ สิบสอง มกราคม แล้วก็ย้อนถอยหลังกลับ แล้วก็เดินหน้าอีกครั้งหนึ่งเข้าราศีตุลในวันที่ หก กันยายน
แล้วงั้นราศีตุลกับราศีกันจะมีผลกระทบไหมคะ?
ผลดีไงเพราะพฤหัสบดีย้ายนี่ทั้งทัพและทั้งเป็นเงิน มันผลดีกับกันและตุล

และราหูย้ายวันที่สี่สิงหาคมเห็นไหมดาวเสาร์ย้ายหนึ่งธันวาคมเอาหลักใหญ่ๆว่าย้ายไม่ได้ยึกยักแล้วอะ ดาวเสาร์หนึ่งธันวาคม ปลายปี

ลาหูสี่สิงหา ดาวพฤหัสบดีหกกันยา ดาวใหญ่ย้ายสามครั้งเลยนะ
อะไรอะพี่ ให้ให้
อยากได้สิท่าเออเออให้ หนังสือพญานาค หมดเลยอะ
เอามดดำให้ เฮ้ย ก็อย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยนะฮะ เอาเอาเอาอยากได้เอาไป เออยึกยัก เออเอาไปเลย ได้หนังสือมา แล้วพี่หนุ่มคืออะไรพี่หนุ่ม

ไม่เอาพี่หนุ่มเอาให้อาจารย์บอกสิเอาให้อาจารย์บอกก่อน โอเคฟังนะหมดแล้วหมดแล้ว

อาจารย์เคยพูดแล้วนี่เราไม่ได้พูดกันเล่น

เพราะเจอพวกบ้าบอๆนะเออ

ราหูโคจรได้ตำแหน่งเด่นในปีสองพันห้าสิบสี่จำได้ไหม
ปีสองร้อยห้าสิบสี่วันที่สี่ สี่เมษายน สี่สิงหาคม

ประมาณนะสี่กันยายนลาหูยกจากราศี ธนู
เข้าสู่ราศีพิจิกษ์เป็นมหาอุด
ในเวลาปีครึ่งคือประมาณเดือนสิงหากัญญาของปีสองพันห้าร้อย
ปีนั้นเป็นปีเกิดดาราหรือดาวดวงใหม่ อืม
แล้วหลังจากนั้นดอกผลมันจะมันจะมันจะ แรงแล้วมันจะยาว ยาว

พวกดาราที่เกิดในปีห้าสี่จะมาแผ่วไปหมดเลย

มันจะกลับมาทำสงครามกันอีกครั้งระหว่างคนใหม่ที่เกิด
และคนที่เกิดเมื่อปีสองพันห้าสิบสี่ ห้าห้านั้น

เข้าใจหน่อยหลงตัวเองป่ะเนี่ยฮะ เออไม่ไม่ไม่ เผื่อ เผื่อ เคยเล่นหนังพี่พศนะคะเป็นอะไร

คือนะ นี่เป็นเรื่องที่ตื่นเต้นมากนะ

ไม่ใช่เขาเฟสไปเยอะนะสังเกตไหมว่าหลัง
หลังเนี่ยหลังเนี่ยขอโทษทีเถอะครับ
ไม่ใช่สังเกตเหรอเอออยู่ใคร

นะไม่ใช่นะ ป้องนวัดอะไรอย่างเงี้ย

แต่พอปีสองร้อยหกสิบเลยสี่สิงหาไปเนี่ย

แล้วก็มาชนกันชนกับกลุ่มดาราที่เกิดเมื่อปีห้าสี่ห้า

นะฮะวันนี้ก็ถือว่าเต็มอิ่มแล้วนะ
ครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็นเรื่องอะไรมามีอีกไหม

พรุ่งนี้เราจะให้คุณเชาเชามาช่วยจัดหนึ่งวัน ถูกต้องนะครับแล้วก็อย่าลืมผู้ชมท่านใดนะฮะก็อยากจะ รู้เรื่องของ ให้อาจารย์ฝากเถอะพี่หนุ่มไม่เอาให้อาจารย์เป็นคนฝาก อาจารย์รักมีอะไรฝากฝากเลยค่ะ ต้องบอกว่าตอนที่ผ่านมาคนไม่ได้ฟังเลยนะอาจารย์พูดเลย คือปีหนึ่งนะครับ ผมเขียนหนังสือออกมาครั้ง

ส่วนตัวทำกระท็อกทะลุดาวให้กับไทยรัฐทีวี

ผมฝากหน่อยมันจะมีเรื่องราวของราศีอะไรจะเกิดขึ้น
จะต้องทำอย่างไรเป็นคู่มือให้วางแผนชีวิต
ไปหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศนะครับ ค่ะ

คือถ้าเกิดว่าใครชอบเรื่องพญานาคปีนี้

จะทราบเรื่องราวของประวัติของพญานาค

นี่เราจะได้เชื่ออย่างมีสติและมีเหตุผล
เพราะเรื่องของพญานาคเนี่ยเป็นเรื่องพุทธศาสนานะครับ

มอบให้กับคนที่ในสายพญานาคอยู่แล้วนะครับ

แต่เรายังเจอกับอาจารย์ลักษณ์ได้ทุกคืน
วันพระราชสบดีทางทอล์กทะลุดาวอยู่นะฮะ
นี่นี่ขอโทษถามจริงเลย จ้างลิงโดยเป็นพิธีกรเหรอเนี่ย ก็อาจารย์บอกให้ผมถามเยอะ
ปกติเขาอยู่นิ่งมากนะคะ วันนี้อาจารย์ลักษณ์มาพิเศษมากยุกยิกตลอดเลย คืนนี้มีมูไนท์ ถูกต้อง
เทปจะไปไหนวะ ไม่รู้ คืนนี้สี่ทุ่มตรงเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในมูไนท์
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูอย่าเข้าใครไม่เข้าใคร
เมื่อไหร่คุณจะมาล่ะนี่มาคุยเรื่องสมบัติพญานาคหน่อย คุยเรื่องพญานาคใช่
แล้วมาคุยเรื่องนี้ไหมเรื่องพระสมเด็จจิรดาในหลวงไหม ที่สร้างเมื่อปีหนึ่งเก้าในหลวงในหลวงในหลวง มาดีครับ
มีพระราชปารพให้สร้างไว้ พระสมเด็จจิรดา ครับ

แต่ผมอยากให้อาจารย์ใส่เสื้อตัวนี้มาด้วยนะ ว้ายไป
ดีกว่าอาจารย์ ขอบคุณอาจารย์รักด้วยนะคะ เดี๋ยวเชิญอาจารย์มาที่มูไนท์บ้าง